กลับมาเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวไปชิมโอ้โหแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งไปชิมบุฟเฟ่
ผลไม้ไปทานทุเรียนกันให้อิ่มหมีพีมันไปเลยพากันไปที่จังหวัดระยองครับ
มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างประเทศในแถบเอเชียนะไปเที่ยวสวนเชิงเกษตรขนาดใหญ่
เนื้อที่แปดร้อยไร่นะครับมีทั้งสวนทุเรียนสวนสละลองกองมังคุดมะม่วงเงาะสวนพึ่ง
เยอะมากไม่ได้มีแต่ทุเรียนนะ
หมดไม่หมดยังมีสวนยางพาราแล้วก็ยังมีผลไม้อีกหลายหลากหลายชนิดนะครับ
ให้คุณลูกค้านั่งรถชมแล้วก็ได้ชิมกัน
แล้วก็มีจุดให้นักท่องเที่ยวรับประทานผลไม้หลากหลายชนิดเต็มที่มากันเพียบเลยนะครับ
ทานกันไม่จำกัดเวลาแบบบุฟเฟ่นี่และโดยเฉพาะทุเรียนทุเรียนหมอนทองครับ
เป็นที่ชื่นชอบอย่างมากของหลายคนในช่วงนี้
มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวชิมเที่ยวชมคึกคักเลย
เฉลี่ยวันละ สองพัน คนลูกไหนนะ

โอ้โหถ้าคุณกินเนี่ยป่านนี้คุณท้องแตกพอดีใหญ่อะไรขนาดนั้น
เขาบอกว่ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะมาก
เฉลี่ยวันละ สองพัน คนนะครับคิดราคาคนละ สี่ร้อย บาท
ทานกันไปเลยทานกันให้อิ่มอกอิ่มใจกันไปเลยครับ
มาแต่เวียงจันทน์เด้อมากินทุเรียนเด้อทุเรียนอร่อย คนไทยนิสัยดี

ชาวลาวก็มา มากันเพียบเลยทีเดียวนะครับ
คุณผู้ชม ใช่ มาจากทั่วเลยนะ
เขาบอกว่าปีนี้นะครับสวนสุพัฒนาแลนด์ได้รับรางวัลอุตสาหกรรมท่องเที่ยวไทย
จึงเตรียมผลไม้เอาไว้พร้อมกันทุกชนิดเลยทีเดียว
เพื่อต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ
ที่มาเที่ยวกินทุเรียนปอกแบบสด

บอกว่าสดสะอาดกินได้แบบไม่อั้น
เขาเรียกกันว่าทุเรียนมือหนึ่ง

มือหนึ่งถือทุเรียนอีกมือหนึ่งถือมีด
ก็ไว้แกะปอกทุเรียนไงเล่า
ไม่ใช่มือหนึ่งนี่ก็คือไม่ได้ผ่านมือใคร
ทานกันแบบสดตรงนั้นเลย ถ้ามือสองนี่ต้องลดราคานะคุณ
ทุเรียนมือสองคือกินแล้วก็แบ่งให้คนเหรอ ไม่ใช่ กินแล้วไม่แบ่งคนอื่น

เอาล่ะเขาว่ากันว่าชาวต่างชาตินะครับ
ไม่ว่าจะเป็นชาวจีนไต้หวันมาเลเซีย

ซึ่งก็ช่วยให้การส่งออกทุเรียนนั้นง่ายขึ้น
เพราะว่าลูกค้านั้นติดใจในรสชาติไปแล้วนะครับ
ทุเรียนเขาว่าเป็นราชาแห่งผลไม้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
คุณคุณบอกฟุตอะไรก็ไม่รู้นะเข้าตรงเข้าตาเลย
เดี๋ยวไปทีมงานช่วยเอาน้ำยาล้างตามาให้ผมหน่อย

คุณดิฉันพูดภาษาอังกฤษมันก็ต้องถูกต้อง
เซนต์หน่อย